ที่วัดบุญยืนตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นะคะมีพระต่างถิ่นรูปหนึ่งค่ะมาขออาศัยจำวัด
อยู่กลางวันเนี่ยทำวัดทำวัดก็คือสวดมน
แต่กลางคืนทำอย่างอื่นคำว่าทำอย่างอื่นก็คือ
ไปขโมยเงินในตู้บริจาคซึ่งตู้บริจาคอยู่หน้าวิหารค่ะ
และที่มาที่ไปทำไมถึงรู้ว่าไปขโมย
ก็เพราะว่าเจ้าอาวาสนะคะก็คือพระครูโสภิตโชติคุณค่ะ
บอกว่าตอนแรกที่ไปเจอเนี่ยนะ ประตูไม้ด้านหน้าวิหาร
ที่ปกติแล้วกุญแจมันจะคล้องไว้แน่นหนา
ถูกงัดงัดแล้วพอเข้าไปดูเนี่ยนะคะ
เงินสดซึ่งมันอยู่ในตู้
บริจาคหน้าวิหารหายไปสองพันบาท
หลวงพ่อก็เลยไปตามหากล้องวงจรปิด

ปรากฏว่าไปพบภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
มีพระรูปหนึ่งเห็นจากด้านหลัง
ที่บอกว่าเป็นพระก็เพราะเหลืองชัดเจนโดดเด่นออกมาแบบนี้ค่ะ
มางุมมังการาอยู่กับตู้ตู้บริจาค
และน่าจะเป็นการเอาเงินออกไปจากตู้
ดูไปดูมาอ้าว นี่มันพระพระต่างถิ่นที่มาขอจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะ
หลังจากนั้นค่ะแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะคะตำรวจเห็นแล้วใช่แน่
ตามไปควบคุมตัวพระบุญส่งที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดมาสอบสวน
พระบุญส่งเองรับสารภาพว่า อัตมาเองแหละเป็นคนงัดตู้บริจาคจริง
ส่วนเงินที่ได้เอาไปทำอะไรหลวงพี่
จะเอาไปเป็นค่ารถเดินทางกลับวัดเดิมที่จังหวัดกาลสินค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวมาลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ให้เจ้าอาวาสจับศึกไปซะ
และหลังจากนั้นพอเป็นคารวาสแล้วก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ